ช่วงนี้ติดตามกันต่อนะฮะ Econ Index กับครอบครัวบัวหลวง
คุณผู้ชมครับวันนี้พบกับคุณสินทนันบุญยอดนะครับ
แล้วก็คุณทศพรโสพลเสถียรสุขผู้จัดการภาคนครหลวงหกธนาคารกรุง
จะมาวิเคราะห์ให้ฟังในช่วงเช้าวันนี้ครับ

ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Econ Index กับครอบครัวบัวหลวงนะครับ
แล้วก็สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วย นะครับครับ
ก็กลับมาสู่ตลาดหุ้นไทยนะครับ เมื่อวานอาจจะปิดทำการไป นะครับอืม ครับ ใช่
แต่สรุปเมื่อวันจันทร์นะครับก็ดูค่อนข้างเงียบเหงานะ

เข้าสู่ช่วงปลายปีนะครับซึ่งหลาย ๆ ท่านก็หยุดเริ่มหยุดงานแล้ว
ก็จะเริ่มเริ่มทยอย เข้าสู่ช่วงคริสต์มาส
ตลาดหุ้นไทยเนี่ยมีผู้ที่ซื้อสุทธิก็คือนักทุนสถาบันอย่างเดียวนะครับ
ซื้อไป เก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านนะครับนักทุนต่างชาตินี่นิดขายนิดหน่อย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าล้าน อ่า

จริงๆแล้วก็ใกล้เคียงกับเรื่องที่เราอยากจะคุยกันวันนี้นะ
แต่ว่าก่อนที่จะเข้าเรื่องก็มาดูในเรื่องของต่างชาติกันก่อน
เนาะ เมื่อวานเองดาวตัวเมื่อวานที่เราปิดใจเนี่ย ใช่
ดาวโจนส์ก็ขยับปรับตัวลดลง
โอ้ทั่วโลกนะรู้สึกว่าไม่ใช่เฉพาะดาวโจรนะครับ
ทางนิเกอิเช้านี้ก็ปรับตัวลดลงเหมือนกันนะครับ

โอ้ ขึ้นมา สูงทีเดียวอ่าเพราะ ว่า ใช่
ที่จะมีการลดตัวภาษีนิติบุคคลนะครับ
ของนิติบุคคลในสหรัฐอเมริกานะครับ
ก็มีความสบายใจขึ้นว่าน่าจะผ่านไปได้นะครับ
แล้วก็พูดถึงในเรื่องของตัว ตัวแบงค์แบงค์เอง
พี่ ทางรีพับลิกันออกมาสนับสนุนสองท่าน ใช่ ใช่นะครับอันนี้
ก็น่าจะทำให้การแก้ไขเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นได้ในไม่ช้านะครับ
แล้วก็ในสัปดาห์หน้าวันที่ สิบสอง

ก็คงจะเป็นการขยับขึ้นดอกเบี้ยตามปกติ
ซึ่งอันนี้เนี่ยตลาดก็คงรับข่าวไปหมดแล้วนะครับ
แล้วก็ช่วงใกล้สิ้นปีพอดีดังนั้นเนี่ยตลาดต่างประเทศเองก็คงจะ
เริ่มจะหยุดเทรด มาก ขึ้น ใช่ เริ่ม หยุด หยุดแล้ว นะครับ
จริงดาวโจเนี่ยขึ้นมาเยอะนะครับตั้งแต่ปีก่อนนะ
ตอนนี้นี่ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ จุดแล้ว ถือว่าค่อนข้างสูงทีเดียว
ถ้าจำได้ต้นต้นปีน่าจะอยู่แถวประมาณ หมื่นเก้าพัน สองหมื่น ไหม
ถ้าผมจำ ไม่ผิดนะน่าอยู่ประมาณนั้นแล้วพอตอนตอนคุณทรัมป์มาอืมครับผม
ก็ขึ้นไป สองหมื่นหนึ่งพัน สองหมื่นสองพันนะแล้วก็ลากขึ้นมาเรื่อยๆจนปัจจุบันก็ สองหมื่นสี่พันละนะครับ ครับผม
ก็จริงๆ ใกล้ๆใกล้ๆเคียงกับหุ้นนิเคอีแหละครับ
นิเคอีเนี่ยก็ตอนที่ช่วงต้นปีอยู่แถวๆประมาณ
หมื่นแปด หมื่นเก้า ตอนนี้ก็ประมาณสอง
กว่าเกือบสองหมื่นสามนะ ก็ทำ new high เหมือนกัน นะครับ ถูกต้อง ใช่ แต่ ตัวที่ตัวที่ไม่ขยับเลยคือทอง
ทอง นิ่ง เลย อืม นะครับวันนี้ ทอง บ้านเราน่าจะลงด้วย นะวันนี้น่าจะต่ำกว่า สองหมื่น อีกแล้ว
นะครับ ก็คิดว่าน่าเป็นเพราะราคาทองในตลาดโลกเนี่ยไม่ขยับเลย
นะครับแล้วก็สาเหตุส่วนหนึ่งก็คืออัตราดอกเบี้ยที่ปรับตัวสูงขึ้นด้วย

ใช่นะครับเพราะทองออกดอกไม่ได้อ่าเอาง่ายๆ
คือทุกคนบอกเอ๊ะทำไมดอกเบี้ยจะขึ้นทำไมทองไม่ขึ้น
เพราะทองออกดอกเบี้ยไม่ได้
แล้วก็ตัวบาทเองเงินบาทของเราเองเนี่ยยังถือว่าค่อนข้างแข็งทีเดียว
นะครับก็เป็นส่วนนี้ทำให้ราคาทองในบ้านเรา
ถือว่าค่อนข้างจะถูกทีเดียวในช่วงนี้
กลับมาดูธีมการลงทุนในประเทศไทยนะ
ก็จะเห็นว่าตลาดหุ้นไทยตอนนี้นี่วิ่งอยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุด
ใช่ จะขึ้นก็เดี๋ยวก็ลงดิว
ไปไม่ถึง นะครับ ไปไม่ถึงสักที นะครับแต่ธีมการลงทุนของตลาดหุ้นไทยตอนนี้รู้สึกว่า
จะเน้นหนักมาทางกลุ่มธนาคาร

เห็นบอกว่านี่เอากลุ่มธนาคารขนาดใหญ่เลยนะครับ

แล้วดูน่าจะดูดีใช่ไหม อ่านะครับ เนื่องจากอะไรครับ น่าจะดูดีด้วย
เนื่องจากอะไรเอ่ย นะครับเพราะว่าในกลุ่มของธนาคารเหล่านี้เนี่ย
ปีหน้าเนี่ยมันจะต้องมีการลงทุนค่อนข้างเยอะ
เพราะฉะนั้นธนาคารพาณิชย์ส่วนใหญ่ก็ต้องมีการแบ่งสินเชื่อออกไป อ่า
ใช่ อันนี้ประเด็นสำคัญ นะครับ

คนที่จะต้องเป็นคนปล่อยเงินให้เศรษฐกิจดีได้
ที่มีเงินที่จะปล่อยให้ได้ดังนั้น
ก็มีศักยภาพอยากจะเรียกว่ามีเงินหรือมีศักยภาพที่จะปล่อยสินเชื่อ
ด้วยจำนวนใหญ่ๆได้นะครับ โดยโปรเจกต์ใหญ่
อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้หุ้นแบงก์เนี่ยขยับปรับตัวขึ้น
ใช่นะครับซึ่งจริงๆในกลุ่มของเขาเรียกว่าในกลุ่มของธนาคาร
หรือว่าในกลุ่มของการเงินธนาคารเป็นปัจจัยหนึ่ง
อีกปัจจัยหนึ่งก็คือเขาเรียกว่ากองทุนรวมพี่ทศกองทุนรวมใช่
นี่คืออะไรครับ กองทุนรวมเนี่ยก็คือการที่เรา
เนี่ยเกิดเราพวกเราเนี่ยประชาชนทั่วๆไปเนี่ย
ก็คือระดมเงินกันขึ้นมานั่นแหละนะครับ แล้วก็ไปเอ่อไปจ้าง

ให้เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการลงทุน
ไปเป็นบริเป็นผู้บริหารให้นะครับโดยตั้งเป็นกองทุนรวมซะอ่า
เป็นคนบริหารจัดการเลือกหุ้นเลือกแต่ละกอง
ก็จะมีธีมของมันว่ากองนโยบายนั้นจะลงในตราสารประเภทใด
ตราสารทุนตราสารหนี้หรือแม้การลงทุนในต่างประเทศ

นั้นเราประชาชนทั่วๆไปสนใจในการลงทุนแบบไหน
ครับใช่ นะครับคือการลงทุนในตลาดทุนนี่แหละ ใช่ถูก

นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเข้าใจว่าธนาคารเนี่ยก็เป็นส่วนของสินเชื่อเงินฝากนะครับ
กองทุนรวมนี่คือเรื่องการลงทุนให้ผู้จัดการกองทุนดูแลให้
นะครับก็จะมีอีกคำนึงคือโบรกเกอร์ก็คือหลักทรัพย์บัวหลวงนี่แหละ
ถ้าเกิดคุณอยากซื้อหุ้นตรงเข้ามาที่เรา ใช่
แต่ถ้าเกิดอยากเริ่มต้นใหม่อยากได้สิทธิลดหย่อนภาษี
ตอนนี้ เป็นไงบ้าง ถ้าเกิดเอาสไลด์มาฝากท่านผู้ชมนะครับ
ในช่วงปลายปีทุกปีผมเชื่อว่าต้นปีคุณไม่ซื้อ
มาซื้อปลายปีนะตลอดนะครับเพราะฉะนั้น

ใช่นะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูเม็ดเงินปลายปีกัน
ของการซื้อในของกองทุนรวมนะครับ
จะเห็นว่าโอ้โหในแต่ละปีเนี่ยช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมเนี่ย
ซื้อกันแต่ละปีนี่สามหมื่นกว่าล้านนะโดยเฉลี่ยนะตัวเลขนี่
ปีนี้เฉลี่ยบอกว่าจะมากขึ้นกว่าเดิมด้วย
เพราะว่าตอนต้นปีเนี่ยหลาย ๆ คนไม่ได้ซื้อใช่ไหม
ก็มาดูกันนะครับว่าธนาคารแต่ละธนาคารจะจะแตกไหม ใช่
แต่จริงๆผมมองว่าหลายๆธนาคาร

นะครับดังนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาที่แบงค์
ครับผมเพราะว่าโดยหลักการของกองทุนรวมเนี่ย
คือเขามีนโยบายอยู่ว่าต้องซื้อหุ้นไม่น้อยกว่า หกสิบ

คือเมื่อไหร่ที่เงินมันมากเนี่ย

ใช่ เพราะฉะนั้นมาดูสไลด์ถัดไปนะครับ
ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นที่ปรับตัวสูงขึ้น
จะเห็นชัดเลยนะในช่วงเดือน
เดือนเนี่ยที่เราวงกลมไว้ให้ดูนะครับ
เป็นช่วงปลายปีทุกปี ปลายปีของทุกปี ใช่ครับ

นักทุนสถาบันหรือกองทุนเนี่ยซื้อไป สองแสนกว่าล้าน
ใช่ ดังนั้นเนี่ยเราก็หวังว่าปลายปีนี้
ก็จะเป็นพลังของพวกเรานี่แหละนะครับ
เพราะว่านักลงทุนต่างชาติก็จิงกระเบลไปแล้วนะครับ

ที่จะเข้ามาเป็นส่วนผลักดันให้ตลาดทุนไทยเนี่ยสามารถเติบโตต่อได้

ให้ไปติดต่อที่ธนาคารกรุงเทพทุกสาขานะครับ
ก็สามารถเรามีเรามีผู้แนะนำการลงทุนอย่างแน่นอนนะครับ
ใครยังไม่เริ่มต้องเริ่มแล้วนะปีนี้

ขอส่งคืนให้คุณก๊อฟที่ห้องส่งเลยครับ ครับ

สำหรับคำแนะนำในการวิเคราะห์ในช่วงเช้าวันนี้